เป็นเรื่องเป็นราวมีเพจเพจหนึ่งค่ะมาแชร์ลักษณะคือลายหลุด
นายกอบตที่จังหารร้อยเอ็ดค่ะลักษณะคือมีคนเนี่ย
ใครอยากจะมาเสนอขายเรื่องของชุดตรวจฆ่าเชื้อโควิด
เสนอขายได้มีการจัดซื้อจัดจ้างแล้วเดี๋ยวต้องไปขายต่อ
แต่มาพร้อมเงินทอน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ คือลักษณะจะทุจริตนั่นแหละค่ะ
หลังจากที่ข้อความนี้ข้อความนี้มีการออกมาแฉโดยเพจ
ปฏิบัติการหมาเฝ้าบ้าน พอโพสต์แบบนี้เราไปตรวจสอบต่อนะคะ
ว่าเอ๊ะใครอะเป็นนายกอบตอบตไหนอะมีหลายอบตที่จังหารร้อยเอ็ดอะ
ปรากฏว่าได้ความมาว่าอย่างนี้ค่ะน่าจะเป็นนายประเทืองรับความซื่อ
เป็นนายกอบตปาฝา ทีนี้คุณประเทืองค่ะเปิดใจเปิดอกกับผู้สื่อข่าวเลยนะ
บอกว่าตัวเองเป็นนายกอบตปาฝากว่าห้าปีแล้วนะ
ทำงานในพื้นที่มีทั้งคนรัก และคนที่ตั้งใจจะกลั่นแกล้ง
คือจะบอกว่าคนเราเกิดมามีทั้งคนรักคนไม่รักนะคะ
บางคนก็คิดจะกันแกล้งเพื่อทำให้เกิดความเสื่อมเสียต่อหน้าที่การงาน
ยืนยันเลยว่าเรื่องดังกล่าวในเพจไม่เป็นความจริง
ทางอบตปาฝา ก็ไม่เคยมีการจัดโครงการจัดซื้อจัดจ้าง
เรื่องของชุดฆ่าเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วยเพราะฉะนั้นเพจนี้เอามาจากไหน
เดี๋ยวฟังเสียงนายกอบตหน่อยค่ะ ไม่ใช่ท่านนายกขายขายหรือเปล่า
ไม่มีครับผมไม่มีไม่มีในบ้านไม่มีขายไม่มีบริษัท มีพวก
ผ่านมาผมก็ส่งต่อไปให้เพื่อนเพื่อนสนใจก็แล้วแต่ผมไม่สนใจ
ของผมยังไม่มีจัดซื้อจัดจ้างเลยอะในอบต ในอบตผมยังไม่ได้ซื้อจัดซื้อจัดจ้าง
ยังไม่มีอะไรเลยผมก็โพสต์ส่งไป แล้ว อันนี้คือข้อเท็จจริง
แล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไงนายกที่มีโพสต์ไปดูเหมือนว่าชื่อนายกเป็นคนโพสต์
บอกว่าถ้าอยากซื้อติดต่อผม คิดสามสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย
ตรงนี้คืออะไรฮะ ไอ้ตรงเนี้ยตรงนี้นี่
บางทีผมก็ต้องบอกแล้วไง บางทีมีทั้งคนรักผมคนชังผม
คนเกลียดผมครับพวกนี้มันเปลี่ยนแปลงได้แล้วก็
ตัดแต่งได้อะไรได้แก้ได้อะไรได้ อันนี้อันนี้สิ่งที่น่ากลัวโลกโซเชียล
สรุปแล้วนายกอบตปาฝาให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวลักษณะคือ
ตัวเองโดนกันแกล้งนั่นแหละเอาล่ะแต่ว่าเหรียญมีสองด้านนะคุณผู้ชม
ล่าสุดค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดคุณวัญชัยคงเกษม
สั่งการให้ในอำเภอจังหารในฐานะผู้กำกับดูแลอบตแห่งนี้
ไปตรวจสอบกรณีที่เกิดขึ้นกำชับบอกว่าทุกอย่างต้องยึดหลักธรรมาภิบาล
ซึ่งต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายหากพบว่ามีความผิดจริง
ก็จะต้องลงโทษคนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดทั้งวินัยแล้วก็อาญาด้วยค่ะ